โดยการแข่งขันในครั้งนี้ประเทศไทยได้อะไรจากการจัดการแข่งขันบ้างนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทค่ะ
การแข่งขัน แอร์เลสวัน เวิลด์คัพ ไทยแลนด์ สองพัน

ทวีปเอเชียที่สนามบินอุตภัวร์
โดยมีนักขับเครื่องบินที่ผ่านการคัดเลือก

เพื่อวัดกันว่าใครคือนักบินที่เก่งที่สุดในโลก
โดยการจัดการแข่งขันแอร์เลสวันเมื่อปีที่ผ่านมา

ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาด

เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้เป็นที่รู้
ขึ้นอีกด้วยในอีกรูปแบบหนึ่ง
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักได้รับชื่อเสียง
แล้วก็การเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ
ฉะนั้นคนมาแล้วมาอีกฉะนั้นเป็นการสร้างชื่อเสียง
การมีชื่อเสียงโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ
เราได้รับคำชมจากทางคุณเจฟทางผู้ที่มาจัด
ถือว่าเรามีความร่วมมือที่ดี infrastructure เราดีทุกอย่างดี
เขามาทดลองเมื่อปีที่แล้วเป็น pre-event
ว่าเนี่ยประเทศนี้มีสนามบินที่แข่ง แอร์เรสวัน ระดับโลกได้
อีกมุมถือว่าเป็นการยกระดับสร้างภาพลักษณ์ให้การท่องเที่ยวของประเทศไทย
รวมไปถึงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากพอ
ที่จะจัดการแข่งขันกีฬาหรือกิจกรรมนานาการระดับโลกได้อย่างดี
ยิ่งไปกว่านั้นจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ที่จะได้เข้ามาทำงานทั้งการเตรียมความพร้อมช่วงก่อนแข่งระหว่างแข่งและหลังแข่งขัน
ตามความต้องการที่จะขยายให้พัทยาเป็นสปอร์ตซิตี้ศูนย์กลางของทวีปเอเชีย
สิ่งที่จะได้เนี่ยคือถือว่า เป็นการเกื้อกูลให้กับความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยา
การค้าการต่างประเทศ เพราะในกิจกรรมที่จะมาเนี่ยก็จะมีนักแข่งเนี่ย สิบหก คน สิบหก ลำ
แต่เพียงแต่ว่าผู้ประกอบเนี่ยก็จะจำนวนมากพอสมควรแล้วก็แฟนคลับต่าง
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพ แล้วก็อันหนึ่งที่เราจะในอนาคตเราจะเป็นฮับของกีฬาใน ในเอเชียหรือในอาเซียนเนี่ยนะครับ
เราก็จะเป็นก้าวหนึ่งที่จะเป็นไปได้ เพราะถือว่าเรามีความพร้อม แล้วก็เรื่อง sport tourism ต่างๆ
จากการแข่งขันเครื่องบินสุดตื่นเต้นแล้วยังมีกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจ
เช่นมหากรรมสวนสนามทางทะเลนานาชาติ ซึ่งมีกองทัพเรือเข้าร่วมมากกว่า สามสิบ ประเทศ
และการสวนสนามทางบกบริเวณแหลมบารีไฮมาถึงหาดพัทยา
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้ร่วมชมความยิ่งใหญ่ความสวยงามความเข้มแข็ง
และแสนยานุภาพของกองทัพไทย เป็นกิจกรรมที่เข้าชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดความยิ่งใหญ่ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ